ฝากคุณผู้ชมทุกท่านอีกหนึ่งเรื่องนะคะช่วยกันตามหาคนหายหน่อยค่ะ
พ่อแม่ทุกข์ใจมานานกว่าหกปีแล้ว
ลูกสาววัยยี่สิบสามปีเพิ่งจบปริญญา
ไปหางานทำที่ชนบุรีหายสาบศูนย์ไปเลย
ติดต่อไม่ได้แต่พอไปดูที่ห้องพักของทุกอย่าง
เอกสารเตรียมสมัครงานอยู่ครบแต่ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย
เนี่ยค่ะ พ่อแม่ก็คือนายวิโรธกอไทยสงฆ์กับภรรยา
เป็นชาวตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
พิสูจน์หลักฐานจังหวัดบุรีรำโดยมีนายเอกลักษณ์หลุ่มชมแข
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาพาไปค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยร้องทุกข์กับมูลนิธิกระจกเงานะคะว่า
ลูกสาวนางสาวภาวินีกอไทยสงฆ์หรือน้องเก๋วัยยี่สิบสามปีเนี่ย
หายตัวไปลึกลับนานกว่า หก ปีแล้ว พ่อเล่าย้อนกลับไปพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
น้องเก๋รับปริญญาเสร็จก็ได้เดินทางไปหางานทำที่แหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
เพราะว่ามีญาติอยู่ที่นั่นระหว่างที่รอหางานทำเนี่ยนะคะ
น้องเก๋จะโทรศัพท์กลับมาหาพ่อหาแม่เนี่ยสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเป็นประจำ
ทีนี้มิถุนายนหนึ่งเดือนเท่านั้นเองค่ะน้องเก๋ไม่ได้โทรมาหาเลย
พ่อแม่ก็เริ่มเอกใจรู้สึกผิดปกติแล้ว พยายามติดต่อกลับไปก็ติดต่อไม่ได้
คราวนี้พ่อแม่ตีรถจากบุรีรัมย์ขึ้นไปหาที่ชลบุรีเลยค่ะก็ไม่เจอ ตรวจสอบในห้องเช่าปรากฏว่าข้าวของเอกสารสำคัญที่ลูกสาวเตรียมไปสมัครงานทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดเลย
จากเพื่อนและคนรู้จักก็บอกไม่มีใครพบเห็นเกรงว่าลูกสาวอาจจะถูกหลอกไปทำงาน
ตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลูกสาวโพสต์ข้อมูลหางานทำในอินเทอร์เน็ต
ไว้หลายอย่างก็อาจจะทำให้มีการล่วงรู้ข้อมูลส่วนตัวบางอย่างแล้วก็เกิดเป็นอันตรายขึ้น
นายเอกลักษณ์บอกนะคะว่าหลังได้รับการร้องเรียนจากพ่อแม่เมื่อปี
ไม่มีใครรู้ด้วยว่าน้องอยู่ที่ไหนแล้วน้องยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ใครที่ทราบเบาะแสการหายตัวไปนะคะภาพเมื่อสักครู่นี้ขอขึ้นให้ดูอีกทีได้ไหมคะ
เนี่ยมีภาพที่คุณแม่เอามานะคะ
หน้าตาแบบนี้ชื่อนางสาวพาวินีหรือเก๋อายุยี่สิบสามปี
หายตัวไปจากแหลมชะบังอำเภอศรีราชาช่วงเดือนมิถุนายนปีห้าหก
เก๋สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักประมาณห้าสิบห้ากิโลกรัม
จุดสังเกตคือน้องมีไฝที่จมูกเนี่ยตรงใกล้กับตาเห็นไหมคะ
แล้วน้องก็มีแผลเป็นที่แขนขวาด้วย
ใครเจอน้องแจ้งเบาะแสมาให้หน่อยนะคะที่มูลนิธิกระจกเงา
หมายเลข ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง หก เจ็ด สาม หรือสามารถแจ้งกับตำรวจได้ทุกท้องที่เลยค่ะ